เรื่องของไต้ฝุ่นพายุมังคุดเนี่ย
จากที่ต่างประเทศแล้วที่เมืองไทยก็มีผลกระทบเหมือนกันในหลายจังหวัด
โดยเฉพาะที่สตูนนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนเลยครับ
ไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของสตูนนะฮะ
ตอนนี้ที่อำเภอควนโดนแล้วก็อำเภอท่าแพรระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าพื้นที่ริมตลิ่งก็ยังมีน้ำท่วมอยู่นะฮะ
ที่หนักอยู่ที่อำเภอเมืองเนื่องจากว่าปริมาณนั้นสะสมอยู่มากทีเดียวนะครับ
ขณะที่ท้องฟ้าก็ยังคงมืดครึ้มสลับกับที่ฝนตกลงมาเป็นช่วงนะครับ
ส่งผลให้หลายโรงเรียนถูกน้ำท่วมต้องปิดการเรียนการสอนไป
โดยที่โรงเรียนอนุบาลเมืองสตูนน้ำท่วมสูง บ้านพักครูเนี่ยน้ำท่วมระดับสูงเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรได้
ขณะที่โรงเรียนบ้านย่านซื่ออำเภอควรโดนนะฮะ
ทางข้ามโรงเรียนน้ำท่วมขังทำให้ต้องปิดการเรียนการสอนเพื่อรอดูสถานการณ์ครับ
และหากน้ำลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติก็จะเปิดทำการเรียนการสอนต่อไป
ตอนนี้ที่สตูนเนี่ยมีผลกระทบจากพายุใต้ฝุ่นมังคุดแล้ว ห้า อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล หกสิบ หมู่บ้านนะฮะ
ประชาชนเดือดร้อนกว่า สองพัน ครอบครัว แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากการถูกไฟช็อตไปแล้ว หนึ่ง รายครับ
ส่วนที่จังหวัดพังงานะคะทะเลอันดามันคลื่นลมแรงสูงกว่า สองถึงสี่ เมตรเลย
ผู้ประกอบการโรงแรมริมชายหาดเขาก็ปักธงแดง ห้ามนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด
เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายถ้าหากว่าไปกระแทกโขดหินหรือว่าจมน้ำนะคะ
ส่วนทางจังหวัดเองก็มีการออกหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
เพื่อถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็จะได้สามารถแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงได้ทันท่วงที
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใกล้ลำคลองที่ราบลุ่ม จะได้ให้ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดด้วย
เพราะว่าฝนเนี่ยยังคงตกอย่างต่อเนื่องในช่วงวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ
จากใต้ขึ้นมาอีสานกันหน่อยนะครับพาคุณผู้ชมไปที่
บึงกาฬเช้าวันนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะฮะทุกพื้นที่ในแปดอำเภอของบึงกาฬตั้งแต่
เช้าตั้งแต่เมื่อคืนเลยก็ว่าได้แหละฝนตกลงมานะฮะหนักบ้างเบาบ้างสลับกัน
ก็ส่งผลให้ประชาชนนั้นเดินทางสัญจรไปมาลำบากครับ
โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต้องไปส่งลูกหลานเข้าเรียนในตอนเช้าเนี่ยวันนี้วันจันทร์นะ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ก็ลำบากขณะที่น้ำในแม่น้ำโขงเองก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง
เช้านี้วัดได้ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร ห่างจากจุดวิกฤต สองจุดหกศูนย์ เมตรครับ ส่วนที่ปทุมธานีค่ะ
ฝนตกหนักช่วงเย็นเมื่อวานนี้ทำให้น้ำในคลองสองสายล่างเนี่ยมีปริมาณมาก
เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านภายในชุมชนท้ายซอยจามอนหมู่เจ็ดที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาด้วย
ระดับน้ำสูงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ชาวบ้านก็ต้องรีบเก็บข้าวของขึ้นที่สูงอย่างเร่งด่วน
อาศัยอยู่ได้ก็ชั้นบนนั่นแหละค่ะเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยถูกน้ำท่วมไปหมดแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าน้ำเข้าตัวบ้านเร็วมากแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนแบบนี้เนี่ยสามวันแล้ว
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหาทางช่วยเหลือหน่อยค่ะ ปิดท้ายกันที่ทางเหนือนะฮะ
ที่แม่ห้องศรล่าสุดก็เกิดเหตุน้ำป่าแล้วก็ดินโครนสไลด์ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
บ้านแม่ละอูนนะฮะที่ตำบลแม่สามแลบที่อำเภอศพเมยก็เป็นเหตุให้ชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งศพ
บาดเจ็บ สิบสอง ราย แล้วก็มีผู้สูญหาย เจ็ด รายครับ โดยมีบ้านพังเสียหายทั้งหลัง แปด หลังคาเรือน แล้วก็เสียหายบางส่วน หก หลังคาเรือน
รวมทั้งมีสะพานข้ามแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำ แม่สามแลบนะฮะขาดหนึ่งแห่งด้วยนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วครับ